คุณผู้ชมข้างหลังนี่น่าจะยังตามกันต่อ
ก็ยังหาไม่เจอ แต่ที่เจอคือร่องรอย คุณผู้ชมฮะอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าครับ
นี่เป็นร่องรอยที่จะไปเชื่อมโยงกับนักโทษแป้งนะ
เพราะก่อนหน้านี้มีอะไรถุงขนมใช่ไหม รอยเท้าใช่ไหมปรากฏว่าไม่ใช่ ใช่
โบ๋เป็นของเจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็วืดไป
แต่รอบนี้คุณผู้ชมมาดูกันว่าเขาเจออะไรครับ
ตำรวจนับร้อยนายเนี่ยเมื่อวานนี้ทั้งวันเลยนะ
ยังกระจายกำลังลาดตระเวนแถว แนว แนวเทือกเขาบรรทัดครับ
บ้านในตระที่พัทธลุงเขตรอยต่อจังหวัดตรังกับสตูล
ฝนก็ยังตกอยู่คุณผู้ชมฮะเนี่ยพื้นยังเปียกอยู่เลย
กระทั่งตำรวจชุดแดนไทยห้าสี่ลาดตระเวนสำรวจเหนือน้ำตกหม่อมจุ้ย
คุณผู้ชมเจอร่องรอยครับเป็นร่องรอยเหมือนคนหยุดพัก
แล้วก็ทานอาหาร อันนี้เป็นเบาะแสใหม่ เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบว่า
ร่องรอยนี้ เชื่อมโยงไปยังนักโทษแป้งหรือเปล่า
ส่วนพื้นที่เชิงเขาทุกจุดที่อาจเป็นเส้นทางหลบหนีตำรวจเขาก็นำกำลังตั้งจุดสกัดทุกพื้นที่ครับ
จัดเสบียงสำรองเนี่ยให้เพียงพอกับการดำรงชีพไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์ในการเฝ้าประจำจุดเพื่อสกัดเสียแป้ง
เช่นเดียวกับชุดเคลื่อนที่เร็วแล้วก็ชุดปฏิบัติการทางอากาศครับเขาก็เตรียมเฮลิคอปเตอร์ พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่เดินป่า
สนับสนุนไว้สับเปลี่ยนกำลังนะเพื่อไล่กดดันนักโทษแป้งจากภูมิประเทศด้านอื่นๆด้วยครับ
ก็มีชาวบ้านบางส่วนเขาเห็นต่าง

ชาวบ้านที่ตรังก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดแนวเทือกเขาบรรทัศน์

หากสภาพสุดท้ายของนักโทษแป้งคือไม่สวมเสื้อกับรองเท้า
แบบนี้อยู่บนเขาเกินเจ็ดวันก็ไม่น่ารอดแล้ว
ไม่น่าทนกับสภาพอากาศในพื้นที่ได้
น่าจะอิดโรย อิดโรยแล้วก็ดีไม่ดีเสียชีวิตไปแล้วครับ
ชาวบ้านยังเชื่อว่านักโทษแป้งน่าจะหนีออกจากพื้นที่ไป
ตั้งแต่ช่วงวันสองวันแรกแล้วหลังจากที่ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่
เขาย้ำว่าเขาบรรทัศน์เนี่ยมีพื้นที่รอยต่อถึงสามจังหวัด
นักโทษแป้งน่าจะออกไปจังหวัดไหนก็ได้เลยเหมือนกันนะคุณผู้ชม
มันง่ายครับกับการหลบสายตาของตำรวจครับฟังชาวบ้านนะ
ผมมั่นใจว่าไม่อยู่แล้ว น่าจะไปที่อื่น

ตามนั่นแหละเขา เขามาเพื่อเพื่อหน้าที่ของเขา เขาทำไปตามหน้าที่ของเขา แต่เราประเมินพวกชาวบ้านประเมิน

เขาบรรทัศน์มีช่องทางธรรมชาติเชื่อมไปทะเลอันดามัน
ระยะทางเนี่ยสี่สิบกิโลเมตรครับ ถ้าใครที่เชี่ยวชาญนะนะ
คุ้นเคยกับพื้นที่เนี่ยลุยป่าออกไปได้เลย
มันจะไปถึงท่าเทียบเรือปากบาราครับ ทีนี้เมื่อขึ้นเรือออกทะเลแถบนั้นเนี่ย อ๋อ
ก็มีเกาะที่ไว้กบดานหลายแห่งมีทั้งเกาะตะรุเตาเกาะระวี
เกาะอาดัง รวมไปถึงเกาะลังกาวีที่มาเลเซีย
ก็ไปได้นะอันนี้ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลมาแต่อีกส่วนมองว่า หากนักโทษแป้งใช้เรือเนี่ย
อาจจะไม่ไปมาเลเซียน่าจะไปอินโดมากกว่าน่าจะไปอินโดนีเซียมากกว่า
คุณผู้ชมอย่างไรก็ตามครับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล

แจ้งว่าได้สนที่กำลังร่วมกับตำรวจน้ำ

หากนักโทษแป้งใช้เรือไปตามทะเลอันดามันเพื่อหนีออกนอกประเทศ
ก็ถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้น้อยมาก
เพราะต้องผ่านน่านน้ำจังหวัดสตูล
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาตรึงกำลังกันเข้มเลยครับ
โอ้โหแต่ว่าก่อนอันนี้เราก็สัมภาษณ์ทั้งอะไร
อดีตเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหม อดีตพรานป่า ก็เชื่อว่านักโทษแป้งเนี่ยใช่ อืม
ไม่น่าอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์แล้ว ค่ะ